คุณผู้ชมครับผมพาไปดูพฤติกรรมของโชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่ง
จริงแล้วเนี่ยร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลไม่เกินเที่ยงคืน
แต่พื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีเขามีการระบาดของโควิดอยู่
เขาก็เลยต้องประกาศใหม่เป็นคำสั่งของจังหวัดว่าห้ามจำหน่ายเกินสี่ทุ่ม
โชเฟอร์คันนี้ขับไปจอดหน้าร้านตอนสี่ทุ่มหกนาที

ไปขอซื้อเบียร์พนักงานในร้านไม่ขายให้เพราะผิดระเบียบข้อห้ามของทางจังหวัด
แต่โชเฟอร์ไม่พอใจไปด่าพนักงานด่าถึงบุพการี
จังหวะนั้นแฟนของพนักงานนั่งรอแฟนเลิกงานอยู่หน้าร้าน
ซึ่งเป็นสาวหล่อเป็นธอมนะฮะทนไม่ไหว
ก็เลยมีการปะทะคารมกันไปดูภาพครับ

กับคุณเนี่ย เปล่า ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ กลับบ้านไปนอนเถอะ นั่งของกูเฉยๆ

เป็นพนักงานหรือเปล่า ชุดก็ไม่ใส่ แต่คุณยังออกมาพูดเลยพนักงานเขายังไม่พูดเลย เออแต่
ใส่กันเป็นชุดเหนือสิ่งอื่นใดหน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่นะครับ
พูดออกมานี่น้ำลายกระเด็นทีเดียวล่ะครับ

ซึ่งเป็นสาวหล่อที่นั่งอยู่หน้าร้าน

เพราะว่าผู้หญิงคนที่ปะทะคารมกันกับแท็กซี่เนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มหกนาทีเมื่อวาน

ซึ่งแฟนทำงานอยู่แล้วมันเลยเวลาจำหน่ายไปหกนาที
จริงแล้วเขาห้ามขายเกินเที่ยงคืน
รอบนี้เนี่ยทางจังหวัดก็เลยประกาศว่า
จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเกินสี่ทุ่ม

แต่คนขับอ้างว่าโอ้โห หกเจ็ดนาทีเอง
เดียวไม่เป็นไรหรอกขายเถอะขายมา
แต่กฎต้องเป็นกฎพนักงานไม่ขายให้
แท็กซี่คันนี้รบเราไม่หยุดจะซื้อให้ได้

แต่กลับถูกต่อว่าด่าทอถึงบุพการีนะครับ
ทีนี้พอด่าเขาแบบนั้น
หล่อคนนี้เห็นแฟนโดนด่าทนไม่ไหว
ก็เลยเข้าไปปะทะคารมกันกับแท็กซี่คันนี้แหละฮะ
ก็เลยเป็นอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินได้ฟังในคลิปนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าแน่นอนคุณผู้ชมใครผิดใครถูก

แต่ว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ตำหนิคนขับแท็กซี่ว่า

เขามีจังหวะหนึ่งว่าเขาขู่ว่าจะตบสาวหล่อคนนี้ด้วย
เสียเงินห้าร้อยอะไรแบบนี้มันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ

อยู่ที่ว่าผู้เสียหายจะเอาผิดหรือเปล่านะครับ